ช่วงแบบนี้หน้ากากอนามัยก็ต้องใส่ใช่ไหม
แล้วยิ่งคนที่เขาเรียนรอดอก็ต้องใส่
ใส่แล้วถอดหน้ากากออกมาเป็นยังไงครับ ได้ ความรู้สึกเป็นยังไงครับ หลังจากฝึกไป สิบเอ็ด วัน ก็รู้สึกว่า
น้องใส่นานแค่ไหนเนี่ยครับโอ้โห

แล้วคุณวราพรมามองผมทำไม
ถ้า ผมใส่จะ เป็นอย่างนี้ไหมถ้า ผมใส่นานๆโดน แดด ทำไมทำไม ทำไมโอ้โห
นี่แหละครับครูฝึกบอกเองเลยบอกว่า
ใบหน้าน้องไอ้ส่วนที่พ้นหน้ากากอนามัยออกมา
แต่ที่อยู่ใต้นั้นน่ะโอ้โหทำไมมันขาวซะละเกิน

ในคลิปนี้ยังเห็นน้องรอดอบางคน

แต่ก็เป็นแค่รอยแดงนะนะครับ

แต่ของน้องคนเมื่อกี้นี่เป็นคราบเป็นรอยชัดเลย
แต่น้องนะน้องนะต้องทาครีมกันแดดหน่อยไหม
เอาแต่รอดอต้องระวังอีกเดี๋ยวมันละลายเข้าตาแสบอีกนะ
นี่ครับชาวโซเชียลบอกว่าต่างรู้สึกเหมือนกันนะฮะ

อีก สองสาม เดือนสีผิวก็จะกลับมาเหมือนเดิม
บางคนก็ถามว่าใช้หน้ากากอนามัยยี่ห้ออะไร

ส่วนสาวในสตูก็ถามว่าไลน์น้องอะไร
นี่จะขอไลน์ใช่ไหมแพม

แต่น้องก็หน้าแหมหน้าน้องนี่ผิวผิวดีเหลือเกินหน้าเนียน เนียนนะคะ อ่าฮะ